นายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมหลายภาคส่วน
ร่วมแถลงข่าวการจัดงานล้านนา เอ็กซ์โป สองพันยี่สิบสาม
บี ซี จี Creative ล้านนา ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงเก้า กรกฎาคม
ณ ลานโปรโมชั่นชั้น สาม หน้าลิฟต์แก้ว ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่ แอร์พอร์ต
ในงานจะมีการรวบรวมสินค้าและสุดยอดผลิตภัณฑ์ของหน่วยงานองค์กรและชุมชนมาจัดแสดง
และจัดจำหน่ายกว่า แปดร้อย คูหา เพื่อสร้างโอกาสการเข้าสู่ตลาด
ขยายช่องทางการตลาดสินค้าและบริการ และยังมีจุดที่น่าสนใจคือการนำเสนอผลงานการสืบสานภูมิปัญญาล้านนา
ที่สะท้อนอัตลักษณ์อันโดดเด่นของท้องถิ่นล้านนา พร้อมทั้งมีกิจกรรมเจรจาธุรกิจเชื่อมโยง
ระหว่างผู้ประกอบการในกลุ่มภูมิภาค
ขยายฐานการตลาดสู่ระดับนานาชาติ
สนุกสนานไปกับกิจกรรมบันเทิง
และร่วมรุ้นรับของรางวัลมากมายภายในงาน
ระหว่างวันที่ สามถึงเก้า กรกฎาคม
ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา
ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบ
พระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่